ไปดูเรื่องวุ่นของญาติห่างของจราเข้
มันไปติดอยู่ในเล้าครับ

พี่จะตีน้องก็ไม่ได้โดนปรับสองพัน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเปิดประตูให้อุ้ยทำไมตัวใหญ่จังเลย

ไปแล้ว โอ้ คุณบอกว่าญาติห่างๆของจระเข้ ใช่

คุณไปติดในเล้าอีกแล้วเหรอ?
บางทีเราก็แบบยังไง

ก็ใช่อะสิแต่มันวิ่งออกไม่ได้

มันก็เข้ามาในร้าวนี้แต่มันออกไม่ได้

แล้วยังไงล่ะลำบากมนุษย์ต้องไปเปิดให้
ก็ตอนเดินเข้ามาบอกไก่ไก่ไก่

แล้วเวลาคุณเดินเข้าเล้าคุณพูดเสียงอะไร

ผมก็บอกเอาเอาโต๊ะนี้โต๊ะนี้โต๊ะนี้

เอาแต่เรื่องของเรื่องจะมากุ๊กมาไก่มาอะไรไม่รู้ล่ะ

แต่สุดท้ายเปิดออกมามันก็พุ่งเข้าสู่แหล่งน้ำ
เนี่ยทำแบบนี้กินเสร็จก็วิ่งหนี
นิสัยนี้เลิกได้แล้วนะ
ลักกินขโมยกินแล้วหมาย ถึงผมอะเหรอ?
ก็เห็นมาพูดใกล้เรา
เราก็ตกใจเราไม่ได้ทำอย่างนั้น